ก็เป็นคนยืนอยู่ใส่กางเกงสแล็กสีดำ

แม่บอกซากศพชัดเลยป้า
คือผมเหลียวไปนี่นะคือมะขามข้อเดียวเลยคือเตี้ยล่ำเลยนะที่คอมันมีเชือกพันอยู่เนี่ย
อีเจ๊มึงไปปล่อยวิญญาณกูได้แล้วนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์ สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง Official YouTube ไทยรัฐของเราเท่านั้นครับ
และที่สำคัญครับตลอดทั้งเดือนนี้เดือนตุลาคมเขาว่ากันว่าเป็นเดือนแห่งความสยองขวัญทางสถานีผีดุของเราก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ครับ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลที่มียอดวิวกว่าหนึ่งล้านวิวครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารายการของเรานั้นเป็นรายการที่ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงครับ
อยากให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังในรูปแบบของความบันเทิง
ทั้งหมดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านครับ
ไปพบกับนักเล่าล้านวิวของเราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นสาวน้อยแห่งล้านนาครับที่ต้องบอกว่าเรื่องเล่ายอดวิวของป้าแมวนี่ไม่น้อยหน้าใครจริงๆครับ

เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ป้าแมวมาเล่าให้พวกเราฟังสนุกตื่นเต้น
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
แมวเคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้ป้าแมวมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
ในเดือนฮาโลวีนเดือนแห่งความสยองขวัญ
เรื่องที่ป้าแมวจะมาเล่าในเดือนนี้คือเรื่องศพสยอง

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังมาได้เป็นปีแล้วค่ะ

แล้วพอดีวันนี้นึกดูเออมันมีเรื่องพี่เมย์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
พี่เมย์เนี่ยแกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

แกมีลูกชายคนนึงชื่อน้องแม็กซ์
แล้วก็น้องแม็กซ์เนี่ยจบปตีแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไร
แต่ว่าอยากมีธุรกิจเล็ก
ช่วงนั้นปีนั้นรู้สึกว่าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กำลังดัง

ก็พากันไปหาโลเคชั่นหาตึก

มันเหมาะสำหรับที่จะเปิดร้านเพราะว่า อืม
ห้องที่น้องดูเนี่ยเป็นห้องหัวมุมห้อง
แต่ว่าตึกตรงข้ามนี่ก็มีอีกแถวหนึ่ง

มันเป็นสมัยเขาบอกว่าเคยได้ยินว่าเป็น
ร้านขายคอมพิวเตอร์แล้วก็เจ๊งไป
ก็จะมีป้ายธนาคารทรัพย์สินธนาคารติดอยู่
แล้วก็เป็นถนนที่ว่าจะไปหลังหลังหมู่บ้าน
แล้วก็อีกสองห้องถัดจากเขาเนี่ย

แล้วก็วัยรุ่นแทงกันตาย โอ้โห

แล้วพอสมมุติว่าถ้าไปถนนเส้นข้างเนี่ย

มันเป็นที่ว่างหมู่บ้านซึ่งโครงการยังไม่ได้ทำอะไร
มันก็เป็นถมแล้วแต่ย่ามันเริ่มขึ้นแล้วเนอะอืมเขาก็บอกว่าเออเหมาะเพราะว่าสมมุติถ้าลูกค้ามา
มันก็จะมีที่จอดรถฝั่ง นี้ก็มี ใช่ ไอ้ ไอ้สองห้องที่ปิดไปเนี่ยก็จอดได้แล้วก็ไอ้ห้องนั้นก็ได้ข้างหลังก็ได้ ก็นัดกับเจ้าของตึก แล้วพอวันที่นัดมาดูตึกเนี่ย เจ๊เจ้าของตึกเนี่ยเขาก็แวะมาเพื่อที่จะมาตกลงรายละเอียดกัน อ๋อมันจะมีลาน จอด รถ อืม ครับ
เจ๊เขาลงรถมาก็เออคุยกันเข้าใจ
เพราะว่าเจ๊ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน

เขามีลูกชายคนเดียวทำงานบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง
แต่ไม่ค่อยมาออกต่างจังหวัดบ่อย
ก็เลยตกลงว่าให้เช่าเฉพาะชั้นล่างนะ

เช่าแค่เฉพาะชั้นล่าง ที่เปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ
ลูกชายเขาอยู่อืม
เขามีการทำประตูเหล็กไว้เรียบร้อย

ก็เอาเอามาเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ลูกค้าก็มาเยอะแยะไปหมดเลย

เขาก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นพี่ผู้ชายที่อยู่ชั้น๒

แล้วพอเริ่มสนิทกับลูกค้าที่มามาใช้บริการที่ร้านเนี่ย

เนี่ยพออย่างพอเขาเล่นเกมเสร็จก็จะประมาณ

ไม่มีกฎออกมาว่าจะต้องปิดเท่านั้นเท่านี้ค่ะ

เด็กที่เล่นเกมที่ลูกค้าที่กลับออกไปที่สนิทกันเนี่ย
เขาก็จะปิดประตูไว้ให้

แล้วก็ตอนนั้นแม่เขาก็จะทำที่นอนเล็กไว้ให้
แล้วก็จะมีตู้ที่ขายขนมหาด้วย
แล้วคืนนั้นน้องเฝ้าเด็กแล้วก็งีบหลับไป
สะดุ้งตื่นประมาณสักตีสอง

แม็กซ์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติประจำตัว

แล้วช่วงที่เขางวงเงียตื่นมาเนี่ย
ตู้คอมที่อยู่ตรงข้ามเตียงเขาเนี่ย

เขาจะไม่เห็นเขาจะเห็นแต่เงา
เป็นใส่เสื้อสีขาว
น้องก็ทักว่าอ้าวคือปิดจอแล้วทำไมยังไม่กลับ
เขาก็ก้มลงควานหาแว่นตา
พอเงยมาไม่มีแล้วแต่เก้าอี้หมุนอยู่

เขาก็ลุกไปเดินออกจากตู้ขนมแล้วก็ตามไปส่อง
ก็ได้ยินเสียงประตูเหล็กงับปิด
เขาก็คิดในใจว่าเออพี่ชั้นสองคงมา
เขาก็เห็นเห็นแว๊บว่าเดินขึ้นไป
แล้วก็ตรงลูกกงกระดายเนี่ยอ่า
เจ้าของเขาจะเอาไวนิวปิดไว้
แต่ก็เห็นอยู่นะว่าเป็นพี่เดินขึ้นไป
เขาก็ไม่ได้ทักคือเดินขึ้นไปแล้ว
น้องก็เดินมาดูความเรียบร้อยแถวตู้คอม

ก็จนมาถึงช่วงชั้นลอย
เขามีความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองเขาอยู่
พอเขาเงยหน้าขึ้นไปชั้นลอยเนี่ย

ก็เงียบก็เลยบอกว่าเออดึกแล้วเนอะก็ไม่กวน
วันนั้นก็น้องก็เข้านอนแล้วก็หลับไป

ลูกค้ากลับก็งับประตูไว้ให้
เขาก็สะดุ้งตื่นได้ยินเสียงประตูเหล็ก

เขาก็เดินไปส่องก็เห็นเดินขึ้นไป

มันเหมือนกับน้องอยากขึ้นไป
เหมือนมีอะไรดนใจให้ขึ้นไป

น้องก็เลยเปิดประตูเหล็กก็เดินขึ้นไป
พอเดินขึ้นไปถึงชั้นลอยที่ว่าเห็นพี่เขายืนเนี่ยนะคะ

โต๊ะของใหม่เนี่ยนะคะยังคุมพลาสติกอยู่เลย

คือเป็นไปไม่ได้ที่ว่าคนยืนแล้วเราจะมองขึ้นไปเห็นเป็นไปไม่ได้

คือคนไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ตรงไอระเบียงตรงนี้ได้

แม็กก็เก็บความสงสัยเนอะก็ยังจะขึ้นไปอยู่
เพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่
แล้วก็เดินขึ้นกระดายชั้นสองไป
พอไปถึงนะพี่แจ๊คมันเป็นประตูกระจก
ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสามอืม
เขาก็ยืนมองประตูกระจกน่ะมันติดลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์แบบ
เขาเรียกแบบฝ้าที่เรามองเข้าไปไม่เห็น

แต่เราจะมองเห็นเพราะว่าข้างในเขาเปิดไฟใช่ไหมค

แล้วข้างในเปิดลักษณะเป็นไฟดาวไลท์
พี่แจ๊คมันจะไม่แจ้งเนอะมันจะไม่สว่างมาก

สว่างน้อย น้อยค่ะ
แต่พอเห็นว่าถ้าสมมุติว่ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมองเห็นเงา เออ ใช่
น้องก็ยืนตั้งนานแล้วก็มองเข้าไป
ก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยก็เป็นห้องเปิดไฟสลัวอย่างเงี้ย
กันกำลังจะหันหลังเดินกลับพี่แจ๊ค
ประตูเหล็กชั้นสามมันเปิด
ลั่นดังแกรกครับแล้วด้วยความที่ว่าเหมือนประตูมันฝืดอะ
ถ้ามันปิดไว้นานพอเปิดมันจะสวิงเอง

มันก็อ้าประมาณสักศอกหนึ่ง
ปกติแม็กซ์เนี่ยแม่เขาบอกว่าเขาจะเป็นลักษณะเหมือนอาร์ตอาร์ตติ๊ดหน่อยเขาจะไม่ยุ่งใคร
แต่เที่ยวนี้แบบเหมือนไม่มีสติอะไรเลยอะเขาอยากรู้ว่าชั้นสามมีใครอยู่เพราะว่าประตูมันเปิดมันต้องมีคนเปิดใช่ไหมคะ
น้องก็บอกเอาวะไหนก็ขึ้นมาแล้วเนอะก็ไปดูชั้นสาม ก็เดินที่ประตูเหล็ก
ก็อ้าพออ้าปุ๊บมันดังมันดังแอ๊ด โอ้ยมันฝืดอะ น้องก็ตกใจบอกอุ้ยเดี๋ยวพี่ชั้นสองได้ยิน
คือเขาห้ามให้ขึ้นใช่ไหมตัวเองขึ้นมาก็ไม่เอาดีกว่าประมาณว่าไม่เอาละ
ปลายเชือกน่ะเหมือนเหมือนโยนลงมาแล้วดึง

กุญแจห้อยเอวอะเขาจะมีเหมือน
แบบกลมแล้วกดแล้วมันจะมี

เห็นอับมากเหมือนไม่ได้เปิดมานาน

เหม็นกลิ่นสีที่ทาไม่เสร็จ

ไอ้เชือกเส้นนั้นอะมันก็ยาวขึ้นไป

ไม่มีกระจกนะคะมีแต่มีแต่โครงเหล็ก

ตรงโครงเหล็กนั้นก็ย้อยลงมา
ไม่มีอะไรนะคะคือขึ้นไปพาดแล้วย้อยลงมาเฉย

คนปิดตู้เย็นอะแบบปึ้ง

น้องก็ด้วยความที่เขาไม่ใส่รองเท้าอะเนอะ

เขาก็เห็นไอ้ห้องชั้นสองน่ะ

อยู่ตรงประตูกำลังจะเปิดออกมา

ก็นั่งมองรอตั้งนานก็เสียงก็ไม่มี

พอคืนที่สามเหมือนกันเลย ครับ

ดูความเรียบร้อยของโต๊ะคอม

ประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่
เหมือนมีคนมาจับหัวไม่เท้าเขาเขย่า

น้องก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นก็ง

เขาเห็นเป็นผู้ชายรูปร่างสูงเลย

ออกไป ไปเลยนะ

น้องก็ตกใจก็คว้าแว่นตาขึ้นมาดู

น้องก็ตายแล้วคือ
คงรู้แล้วว่าเขาแอบขึ้นไป

เอางี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเจอพี่ให้ได้

เหตุการณ์ก็ซ้ำเดิมอะพี่แจ๊ค
ก็ปิดประตูอะไรเรียบร้อยก็นอน

ประมาณสักตีสองกว่าเนี่ยค่ะ

น้องก็คว้าแว่นตาใส่เลย

ผมผิดไปแล้วนะที่ขึ้นมาดูอะไรประมาณเนี้ย

ประตูเหล็กทีนี้เปิดอ้าเลยประมาณว่า

ชั้นสองที่ว่าประตูประตูกระจกปิดอยู่นะคะ

แล้วแม็กเขาก็เห็นมีคนเดินมาที่

มันแก๊ก แล้วร่างนั้นก็เดินไป

เหมือนเปิดให้แบบให้เราเปิดประตูเองเขาปลดล็อก ให้เข้ามาเลย

แม่ก็เดินไปก็อ้าประตูกระจกครับ

แล้วก็ขณะที่หันหลัง

เขาก็เห็นมีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา

แต่เนื่องจากอ่าโปะเหมือนเหมือน

คนที่ทำกับเขาก็คือรูปร่างใกล้เคียงเขาเลย

ยามันไม่เยอะพอที่จะให้เขาสลบไปเลย

ลากแล้วก็จับนอนคว่ำ ใน อืม

เขาก็นึกเลยว่าในขณะที่เขาเปิดประตูกระจกเนี่ย

จะมัดเขาคือใช้ไขว้เนี่ยค่ะแล้วก็มัด

แต่รู้รู้หมดแต่ว่าแขนขาอ่อนหมดเลย

หน้าเขาที่เขามองเห็นเป็นประตูห้องนอน

มันปะทะหน้าเขาแบบเขาบอกเย็นมากเลย

เพราะว่าข้างบนเป็นเสื้อครึ่งแบบ
ขององค์กรหนึ่งสีขาวครับ

พี่แจ๊คแม่บอกซากศพ

ทำไมอะ
คือให้ป้านึกถึงมัมมี่ที่มันแห้ง

แม่ อย่าทำเลย
มาณว่าพอเหอะคือคือไม่ต้องทำเขาแล้ว
เสียงคนที่ค่อมหลังเขาอยู่เนี่ย

แก้ตัวแทนมันอีกเหรอเท่ากับว่าคนที่คล่อมเขาอยู่นี่ก็คือเจ๊ที่เป็นเจ้าของ

ใช่แล้วประมาณเหมือนสติหลุดแล้วค่ะเหมือนคนบ้าครับ
เนี่ยจะแก้ตัวแทนมันตลอดเลยทำไมต้องแก้ตัวแทนมัน
มันไอ้จรชัดเนี่ยผมยาวใส่แว่นเนี่ยมันไอ้จรชัด
มันทำลูกขนาดนี้แล้วอะลูกยังจะแก้ตัวแทนมันอีกเหรอ
แล้วพอพอน้องแม็กเงยหน้าจะดูว่าไอ้ร่างที่มันเหมือนซากศพดำแห้ง

ก็เป็นห้องเหมือนเป็นเตียงเข้าไป
ไอเย็นก็ปะทะมาตลอดเวลาเลย

ขณะที่เจ๊น่ะก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรเนี่ย

แล้วก็มีแบบเหมือนคนที่รูปร่างใหญ่ใหญ่อะ
เดินลงส้นลงมาเลยแบบตึงตึงตึง

คือเตี้ยล่ำเลยนะที่คอมันมีเชือกพันอยู่เนี่ย
ตาอย่างนี้ถลนแบบบวมเลยอืมแล้วก็เข้ามาแล้วก็แบบ
เจ๊มึงไปปล่อยวิญญาณกูได้แล้วนะมึงแช่งกูไว้ทำไม
กูไม่ได้ไปไหนสักทีนะมึงไปปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ก็หวีดขึ้นมาแบบ แล้วก็
ไอ้ลุงตุงนังก็วิ่งกันลงไปแม็กก็ ก็คือไม่ไหวแล้วไง
เขาก็นอนอยู่สักพักนึงฟังเสียงทุกอย่างเงียบหมดเลยเจ๊ก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองไอ้ผีข้างหน้าเป็นไงไม่รู้
มันก็กระเสือกกระสนด้วยความที่เขามัดยังไม่แน่นเนอะพอน้องดิ้นหลุด
ใจก็อยู่ในห้องนอนที่ไอเย็นมันพุ่งมาตลอดเวลาเลยน้องบอกไหนก็ถึงถึงขนาดนี้แล้วเนอะแบบเข้าไปดูหน่อยแล้วกันมันอะไร
น้องก็เข้าไปดูในห้องนั้นพี่แจ๊คมันเป็นศพผู้ชาย
นอนอยู่บนเตียงแล้วก็เหมือนเขาเอาผ้านวมหนาปูก่อน
แล้วศพเนี่ยอยู่บนเตียงยังมีคราบน้ำเหลืองของเขาที่ก่อนตายอะ
แต่เนื่องจากศพคงไม่ใช่คนอ้วนมากเนอะมันก็มีไม่มาก
แล้วพอน้องเห็นปุ๊บน้องก็เฮ้ย
เขาบอกว่าให้ป้านึกถึงมัมมี่ที่มานอนในโรง
แต่ว่าเขาใส่เครื่องแบบครบเลยใส่รองเท้าถุงเท้าเป็นชุดของเขาที่ทำงานอะ
น้องก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาคว้าโทรศัพท์ก็ออกไปอยู่ข้างนอก
เขาบอกว่าใกล้จะเช้าเหมือนตีสามตีสี่เนี่ยน้องก็โทรหาแม่เลย
บอกว่าแม่คือมารับหน่อยน้องก็พูดไม่รู้เรื่องอะนะมารับหน่อย
แม่ก็บอกเอางี้แม่แม่ไปไม่ทันนะเดี๋ยวจะโทรเรียกลุงอีกคนที่อยู่ใกล้มาหา
พอแต่ละคนมาเนี่ยเขาก็สรุปตรงที่ว่าเจ๊อะลูกชายแกทำงานบริษัทใหญ่นะคะ ครับ
แกจะออกเป็นเพศที่สาม แกมีแฟนแล้วแฟนเนี่ยชื่อจร
แล้วคนนี้ก็เอาโรคร้ายมาติด ติดน้องผู้ชาย

ติดเชื้อนี้ตายก่อน
ใช่เมื่อก่อนเชื้อโรคนี้จะดังมากเลยเนอะตายก่อน
พอจรตายน้องก็ทำงานไม่ได้บริษัทก็ให้ให้หยุดไป

ใช่ แล้วก็ด้วยความพี่แจ๊คคนเราเป็นแม่เนอะ
เรามีความเขาเรียกว่าแต่ละคนจะมีวิธีรับมือกับความเศร้าต่างกัน
อย่างเจ๊อะเขาเสียลูกเนอะคือกว่าจะตายมันไม่ใช่ง่ายเขาบอกโรคนี้กว่าจะทรมาน
ก็ต้องมองดูลูกซึ่งเป็นคนหน้าตาดีแล้วค่อยผอมแห้งจนกระทั่งเสียชีวิต
เจ๊เขาทำใจไม่ได้ก็จับลูกแต่งตัวไม่ให้ใครรู้เพราะว่าแกดูแลลูกแกคนเดียว
แล้วพี่แจ๊ครู้ไหมบางวันแกแต่งตัวเป็นลูกแก
คือแต่งชุดเครื่องแบบลูกแกนั่นใช้ชีวิตข้างบนเหมือนแกเป็นลูก
เป็นตัวลูกแล้วก็พูดคนเดียวพูดเป็นตัวแก
เอาศพลูกเก็บไว้ข้างบนแล้วเปิดแอร์ให้เย็น
เนื่องจากว่าตึกนี้มันห่างเขาอยู่แล้วอะเนาะแล้วความเย็นด้วยที่ว่ารักษาสภาพศพให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็น่าจะน่าจะได้ไป
รักษาตัวส่วนแม็กซ์เองเนี่ยดูจากรูปนี้มันใช่ไอ้จรเลยพี่แจ๊ค
ออกอาร์ตอาร์ตติดหน่อยผมยาวใส่แว่นตาเหมือนรูปหล่อเหมือนกันเลย

ว่าคนนั้นน่ะ คนล่ำเตี้ยมะขามข้อเดียวอะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
แกจะทำชั้นสามให้เป็นห้องให้ลูก
ก็จ้างช่างมารีโนเวทมาทำอะให้ดีอะสั่งเฟอร์นิเจอร์มาหมดแล้ว
เมียช่างทาสีหนีไปกับผู้ชาย
ไอ้ช่างทาสีนี่มันมันก็น้อยใจมันก็ผูกคอตายบนชั้นสาม

แล้ววันที่ผูกคอตายตำรวจโทรไปหาเจ๊
แจ๊คแกมานะคือแกไม่กลัวเลยนะด้วยความที่แกรักลูกอะอืม
ทั้งถีบทั้งเตะนะตบศพอะ

แกตั้งใจจะสร้างห้องนี้ให้ลูก
แล้วดันมาผูกคอตายที่ห้องของลูก ใช่
แกเข้าไปตบตบศพนะ
ตำรวจไม่ได้กันเพราะว่าตำรวจไม่ได้คิด
แกวิ่งไปแกทั้งถีบทั้งตบทั้งด่า
กูจะทำห้องให้ลูกกูมึงมาแขวนคอมาถูกคอตายในห้องลูกกูทำไม

ให้วิญญาณมึงไม่ต้องรีบไปผุดไปเกิดเลย

ให้มึงมึงผูกคอตายได้ทุกวัน

จนแบบรอวันที่
จนกระทั่งลงมาบอกเมื่อไหร่มึงจะปล่อยกู

แต่ว่าแม็กซ์บอกเขาโชคดีที่เขา

ขนของออกหมดเลยไม่อยู่

ถ้าลักษณะจิตเขาไม่ปกติ

จากเหตุการณ์ที่คุณแม่เขาทำ

คือเหมือนประมาณว่า
ปกติแล้วพยายามที่จะเอาเชือกมัดน้อง
แล้วก็พยายามที่จะคุยกับบางสิ่งบางอย่าง
บอกว่าเนี่ยคือคนที่ทำลูกของตัวเองเออ
เขาก็เหมือนด้วยเนอะเหมือนผู้ชายคนนั้นไง
แล้วป้าฟังก็เออสงสารเหมือนกันเนอะสงสารคือ
คืออยู่สองคนแม่ลูกเนอะแล้วก็มาเสียลูกไปแบบนี้ประมาณนี้
ก็เคสนั้นก็น่าสงสารนะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือตัวแม็กซ์เลยนะ

คือจะไปหาที่เช่าซะหน่อยแล้วก็ไปเจอ
เหตุการณ์นี้คือเหมือนจะเจอผู้ให้เช่าที่ดี

สิ่งที่ผู้ให้เช่าคือเจ๊อะ
เขาคิดไว้ล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนที่เห็นหน้าแม็กซ์ว่า
เนี่ยคือคนที่ทำลูกเขาตาย
เหมือนใครก็ได้ที่หน้าตาเหมือนอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าตอนนั้นเนี่ย

มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่หนักไปกว่านั้นก็ได้

เรื่องนี้ที่เราฟังกันคือมันเป็นเรื่องของความรัก

เห็นลูกเสียชีวิตแบบนั้น

อาจจะเป็นลูกคนเดียวหรืออาจจะเป็นลูกที่รักมาก

ดีด้วยอนาคตกำลังไปไกล

ก็กลายเป็นว่าตัวของแม่เนี่ยอาจจะเสียใจ
แล้วก็กลายเหมือนจะเป็นความอาฆาตแค้น

เอาศพเก็บไว้ที่ชั้นสอง

คุณแม่เขาต้องดูลักษณะก่อน

เพื่อฉันจะต้องทำอะไรแกสักอย่างหนึ่ง

เพราะแม่เขาเหมือนจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเรื่อย

จะไปไหนก็ยากนะเพราะว่าแม่ก็ยังผูกเวรผูกกรรมผูกจิตกับตัวลูกเขาไว้อยู่

บาทคือห้องนึงอะนะข้างล่างอะนะครับ
เดือนละแปดร้อยบาท

เหมือนได้เฝ้าบ้านเขาด้วยค่ะ

เราจะใช้คำนี้ก็ได้นะครับว่าถูกและดีมันไม่มีในโลก
อีกคำนึงคือถูกและดีมันก็มีบ้างแต่คุณต้องเสี่ยงเอาก็แล้วกัน
บ้านเช่าไม่มีถูกอะค่ะ
มันก็ต้องเป็นตามเรทราคาของมัน
อยากจะบอกว่าฟังเรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าตั้งใจฟังนะหายใจไม่ทันจริง
จังหวะที่คุณแม็กซ์เขาต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์ต่างนะครับ
นี่คือเรื่องที่ป้าแมวได้ยินได้ฟังมา
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง
ในช่วงของเทศกาลเดือนฮาโลวีนนี้นะครับ
โอ้โหคืนนี้ขอบคุณป้าแมวอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นั่นคือทั้งหมดฮะที่สถานีผีดุของเรานำความหลอนความตื่นเต้น
เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรารับชมกันได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเป็นช่องทางอื่นไม่มีนะครับ

ผมป้าแมวแล้วก็ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกันครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทางสถานีผีดุ
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ
ป้าแมวขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ